ทีนี้มาดูเรื่องนี้หน่อยนะคะเกิดขึ้นที่กระบี่ค่ะ
ถึงขั้นว่าต้องประชดประชันกันแบบนี้เลยเหรอคะนะคะ
เจ้าของร้านเสื้อผ้าที่กระบี่ค่ะขึ้นป้ายประชดท่านนายกรัฐมนตรีแบบนี้
ลดประชดนายกลดจนกว่าประยุทธ์จะลาออกนะคะ
แล้วนี่แหละค่ะพอขึ้นป้ายแบบนี้ปุ๊บแชร์กันไปในเฟซบุ๊คปั๊บ
แชร์กันต่อต่อไปเลยนะคะแล้วมีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเยอะเลยทีเดียว
แล้วจะบอกว่าเราลงพื้นที่แล้วด้วยนะคะไปเจอเจ้าของร้านเจ้าของโพสต์แล้วด้วยนะคะ
อ่าต้นเรื่องก่อนค่ะคุณผู้ชม มีเพจ เฟซบุ๊ก ชื่อว่ามิตรสหายท่านหนึ่ง
เขาลงภาพนี้แหละค่ะเป็นร้านขายเสื้อผ้าแห่งหนึ่ง
ติดป้ายหน้าร้านระบุบอกว่าลดประชดนายกลดจนกว่าประยุจันทร์โอชาจะลาออก
ซึ่งแน่นอนนะคะว่าหลังจากที่มีโพสต์นี้ปรากฏขึ้นมา
คนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นต่างนานาแล้วมีการแชร์ออกไป
แชร์ออกไปจำนวนเยอะเลยนะคะ หลังจากที่ปรากฏภาพนี้แล้ว
นักข่าวของเราเลยค่ะลงพื้นที่ไปเลย
ในหมู่ที่สี่ตำบลคลองท่อมเหนืออำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่
ไปพบกับเจ้าของร้านก็คือคุณเอ็มออนมีแก้วอายุห้าสิบปีแล้วนะคะ
คุณเอมออนเจ้าของร้านเล่าให้เราฟังบอกว่า
เปิดร้านขายเสื้อผ้ามาแล้วหลายสิบปีเคยเจอช่วงซึนามิจำได้ไหม
วิกฤตซึนามิค่ะแต่ตอนนั้นก็ยังขายดีมาก
แต่พอมาในยุคคอสชเป็นต้นมาตั้งแต่รัฐประหารปีห้าเจ็ด
ยอดขายก็หดยอดขายก็หายไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนค่ะ
จนปัจจุบันทำให้มีหนี้ที่ต้องกู้ยืมมาจากธนาคาร
เป็นเงินกว่าสองล้านบาทแถมต้องปลดพนักงานออกอีกสามคน
เพราะไม่มีเงินจะไปจ้างเขาและตั้งแต่ขึ้นป้ายมาสามเดือน
คุณเอมออนเล่าให้เราฟังบอกว่ามีเจ้าหน้าที่มาเยี่ยมที่ร้านบ่อยมาก
ใช่บอกให้เอาป้ายออกบอกให้เอาป้ายลงค่ะ
แต่คุณเอ็มออนท่านยืนยันนะคะบอกว่าไม่โนไม่เอาลงค่ะ
เพราะต้องการสื่อไปถึงรัฐบาลที่บริหารเรื่องของการท่องเที่ยว
เศรษฐกิจที่ตกต่ำสะท้อนการทำงานจนกว่า
พลเอกประยุจันโอชาจะลาออกถึงจะเอาป้ายนี้ลงค่ะ
จากทางรัฐบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่ในท้องที่บ้าง ค่ะ ต้องย้ำว่าอันนี้
เป็นความเห็นของเขา เขาคิดก็ต้องให้เขาคิด นะครับ ใช่ ค่ะ
ส่วนใครจะมองว่าเป็นเรื่องอื่นหรือเปล่าในสุทธิ อยู่อยู่ที่ท่าน
สิทธิ์ค่ะ สิทธิอยู่ที่ท่านนะครับแต่ว่าเรื่องของแบบนี้นะฮะ
เขาบอกโปรแรง โปรแรงรถก็แรงแล้วก็เอ่อ อ่า ครับ
ข้อความก็แรง เออ ฮะ ค่ะ แรงไปหมดเลยนะ ค่ะ แต่คนที่ไม่เห็นด้วยก็คงจะ
ไม่ได้เข้าร้านนี้เนอะนะฮะเรื่องของเศรษฐกิจมันมีหลายปัจจัยครับนะฮะ